คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงสิบสี่ปีนะคะแต่ถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บโอ้โหดูสิคะอันนี้คือพี่สาวโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก เพื่อขอความเป็นธรรม
ครับ น้องลีน่าวัยสิบสี่คนเจ็บนะคะ ก็คือพี่สาวโพสต์ภาพบอกว่าดูสิคะที่แก้มที่หัวบาดแผลเต็มไปหมดน้องสาวแท้ๆอยากจะให้ช่วยหน่อยเพราะว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายทั้งกระทืบเอาหินทุบหัวเหตุการณ์ที่โคราชอำเภอวังน้ำเขียวสามครั้งแล้วแจ้งความแล้วเรื่องยังไม่คืบหน้าแล้วก็บอกชื่อผู้ชายคนนี้มาด้วยนะคะบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้ว
ที่มีการโพสต์เอาไว้ด้วยชื่อว่าในก้านอายุ๒๕ทีมข่าวไปที่บ้านปฏิรูปที่ดินเขตหมู่๓ตมไทยสมาคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ไปเจอน้องลีน่าวัย๑๔คนนี้ค่ะยังมีแผลเต็มหน้าอยู่เลยนะคะน้องก็เล่าให้ฟังว่า๒ทุ่มเมื่อคืนเธอมาหาเพื่อนแถวบ้านเพื่
ฟังว่าเลิกกับในก้านแล้วเพราะทนพฤติกรรมของในก้านไม่ไหว ในก้านขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายเพื่อนกลับมาพอดีเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เดินมาหาเธอบอกเธอว่ากลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไปขึ้นรถเดี๋ยวจะไปส่ง
เธอบอกเธอยังไม่ได้พูดอะไรนะคะในก้านลากเลยลากตัวไปที่ถนนกลางหมู่บ้านจนเธอล้ม แล้วในก้านเอาก้อนหินที่อยู่แถวๆนั้น ทุบโหนกแก้มข้างซ้ายตีเข้าที่หัวจนโอ้โหทั้งหน้าทั้งที่หัวเนี่ยปูดบวมไปหมด ลากตัวเธอไปตามถนนในหมู่บ้านเธอก็ร้องขอให้คนช่วยจนมีคนในหมู่บ้านแจ้งตำรวจตำรวจพาไปส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียวแต่ในก้านอาศัย

ห้ามคุยกับใครจนทะเลาะกันนะคะ ถูกต่อว่าทุกครั้งที่คุยกับเพื่อนที่โรงเรียน สิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วถูกต่อว่าว่าไปมีผู้ชายคนอื่นถูกหาว่าไปมีอะไรกับคนในโรงเรียนแล้วบังคับให้เธอลาออกแล้วขู่ด้วยว่าจะไม่ส่งเสียแล้วเธอเลยตัดสินใจโทรหาแม่ให้แม่มารับวันนั้นแม่ก็ไปแจ้งความนะคะ แจ้งความในก้านข้อหาพรากผู้เยาว์แต่ในก้านถูกขังวันเดียวแล้วก็ปล่อยตัวออกมาเลย ในก้านตามมา ครับ
คืนดีขอโอกาสจะปรับปรุงตัวใหม่เธอก็ใจอ่อนอีกกลับไปคบด้วยแล้วก็พาเธอไปอยู่กรุงเทพไปช่วยกันทำมาหากินแต่เธอก็ถูกทำร้ายตลอดจนทนไม่ไหวตัดสินใจกลับบ้านมาช่วงต้นเดือนแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยในก้านได้โพสต์ในทำนองที่ว่าจะไปตามน้องให้กลับมาอยู่ด้วยอะค่ะ หนูบอกหนูไม่ไป
เมาหนูก็กลัวมันตีหนูอะไรแบบนี้พอไม่ไปมันก็อุ้มหนูแล้วพอหนูหนูหนูกลัวมันลากหนูไปหนูมันก็เลยผลักหนูลง ผลักลงกับพื้นแล้วมันก็ใช้หินทุบหัวหนูแล้วมันก็บีบคอค่ะ
แล้วมันก็ดึงหนูไปตรงข้างร้านต้นค่ะ
พอทุบเสร็จเขาก็บอกกลับบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอไปพอเขาดึงหนูไปถึงตรงซอยร้านต้น

พอเขาเห็นตำรวจเขาก็หลบหนีไปตั้งแต่คืนนั้นเลย
กลัวเขาจะมาทำร้ายแม่ทำร้ายน้องที่บ้านเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ไม่โดนจับสักทีค่ะ
พยายามที่จะเลิกยุ่งมาตลอดก็จะโดนข่มขู่

ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับ

บอกว่าถ้าลูกชายเขาติดคุกเนี่ยเขาจะเอาถึงตาย
และในก้านเนี่ยเคยบุกมาที่บ้านด้วยนะครับ
เคยบอกลูกสาวแล้วอย่าไปคบเลยว่าในก้านี่นิสัยแบบท่าทางไม่ค่อยดี
แต่ว่าลูกสาวไม่เชื่อนะครับตอนนี้ก็ต้องดูแลกันอย่างเต็มที่
ส่วนแม่ของในก้านเราก็เจอนะครับเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยเป็นคนดีนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใจลงใจร้อนเนี่ยเพราะว่ามีอาการเลือดคลั่งในสมอง
จักรยานยนต์ล้มจนต้องผ่ากระโหลก แล้วก็ไม่เคยขู่ทางแม่ของฝ่ายนั้นนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ
ชิดตัวน้องเนี่ยเขาก็ทำร้ายตีอย่างที่เห็นนะคะเขาไม่ยอมเลิกลาค่ะผู้ชายค่ะเราไปเอาน้องมาสองสามครั้งแล้วค่ะ คือเราไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่ถูก ไม่ค่ะ
จากที่กรุงเทพอะค่ะเขาก็มาตามตัวน้อง
เมื่อวานเขามาถามว่าน้องอยู่ไหมน้องไม่อยู่น้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็อยู่บ้านเพื่อนนะคะเขาก็ตามไปเจอตัวน้องเขาก็ไปตีค่ะ
แต่ก่อนนู้นตอนที่อยู่กับน้องอะเริ่มต้นเลยคือ
โอ้ยสอนตลอด ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้หรอก
อยากให้อยู่มุมิมิเศรษฐกิจไม่ดีอย่ามาอย่างนี้เลย
ยิ่งแต่ดิ้นไม่ออกก็ดูว่าเป็นยังไงก็
เรียกลูกสะพ้ายอยู่ คุยอยู่

คือเป็นคนที่ ไม่อคติกับใครไง
สพวังน้ำเขียวก็คุมตัวในก้านไว้
แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือเรื่องการทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บนะครับ
เดี๋ยวจะตรวจเรื่องสารเสพติดแล้วก็รอให้ทางผู้ปกครองของน้องเนี่ย
น้องลีน่าเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมก็อาจจะมีข้อหาพรากผู้เยาว์เพิ่มด้วยนะครับ